ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนโสดจะได้พบคนในเครื่องแบบ
วิศวกร นักกีฬาที่มีคู่แล้วจะได้เสริมส่งช่วยเหลือการงานดี
คู่แต่งงานใหม่ได้ข่าวดีมีทายาท สุขภาพมีปัญหาหวัดไข้ไอจาม
ระวังโรคร้ายแรงตามมาเจ็บป่วยให้รีบพบแพทย์ทันที
จะมีอันตรายจากไฟและความร้อนระวังลูกหลานเจ็บป่วย
การเงินจะมีรายจ่ายจุกจิกที่ไม่คาดคิดใช้จ่ายสิ้นเปลืองเกินจำเป็น
ส่วนรายได้พิเศษที่เคยได้จะลดลงให้ใช้เงินอย่างระมัดระวัง
การงานมีแผนงานอยู่ในใจใช้ความสามารถเฉพาะตัวตัดสินมากกว่าหลักวิชาการ
มีคู่แข่งทางการงานมากขึ้นจะได้รับเกียรติเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์